ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมขอเวลา เจ็ด วัน เพื่อเตรียมเอกสารสิทธิที่ดิน
ซึ่งอยู่ในเขตนิคมสร้างตนเองลำตะคอง
เพื่อชี้แจงต่อกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตรวจสอบ
โดยในวันพรุ่งนี้นะครับเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เขาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่สำรวจรังวัดที่ดิน
เพื่อเข้าตรวจสอบพิกัดและจำนวนที่ดินทั้งหมดรวมถึงสิ่งปลูกสร้างต่าง
ตรงตามเอกสารสิทธิ์ที่ยื่นแสดงหรือไม่
ว่าจะใช้เวลาตรวจสอบไม่เกิน๑สัปดาห์
ก่อนจะมีการเสนอที่ประชุมคณะอำนวยการแก้ไข
ซึ่งมีนายไมตรีอินทุสุตประหลัดกระทรวงพมเป็นประธานเพื่อพิจารณา

ในการส่งมอบเอกสารสิทธิ์พบทห้าหรือภาษีบำรุงท้องที่ หก แปลง
พื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ ให้กับเจ้าหน้าที่พมตรวจสอบ
เนื่องจากที่ดินในส่วนของพบทห้า
เป็นเพียงใบเสร็จรับเงินที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินยืนยัน
ส่วนเอกสารสิทธิดินซึ่งอยู่ในพื้นที่ของนิคมสร้างตนเองลำตะคอง
ส่งให้พมตรวจสอบความถูกต้องก่อนหน้านี้มี ยี่สิบ รายการ
ส่วนแรก สิบสาม แปลงเป็นโฉนดที่ดิน สาม แปลง
นสสามก สิบ แปลง รวมพื้นที่ สามร้อยสาม ไร่
และอีก เจ็ด แปลงเป็นนคสามหรือว่าหนังสือแสดงการทำประโยชน์
ที่ดินของนิคมสร้างตนเอง หนึ่ง แปลง พื้นที่ ยี่สิบหก ไร่ครับ